ไปดูเรื่องหนึ่งแล้วกันเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดสมณตุ้มท่าที่จังหวัดพยาวเนี่ย
ฮือฮาแล้วก็ตกใจมากเพราะว่าที่วัดเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ดังสนั่นไปทั้งวัดเลย
โอ้โห นี่ไงดังเลยไหมล่ะ โอ้โห เออดิ
เสียงประทัดนับแสนนัดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่ชาวบ้านแล้วก็คนดวงดีทั้งหลายเขามาแก้บนกุมารไอ้ไข่
ซึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าฮอตจริงนะคะ
เพราะหลายคนหลายครอบครัวมาขอพรขอโชคขอลาภ
ก็โชคดีกลับไปก็เลยกลับมาแก้บนด้วยกัน
จุดประทัดนี่แหละช่วงวันก่อนวันประกาศ
สลากินแบ่งรัฐบาลนะคะมีคนมากราบไหว้
แล้วก็บอกว่าได้ซื้อรางวัลลอตเตอรี่นี่แหละ
ซื้อกลับไปปรากฏซื้อปุ๊บมาตรวจสลากปั๊บ

จริงต้องใช้คำนี้จริงคุณชนะ
ก็เลยบอกว่าต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มาถวายแก้บนให้กับกุมารเนี่ยนะคะ
ก็เอาเป็นว่าใครไปก็ขอให้ไปด้วยความตั้งจิตตั้งใจ
ไปด้วยใจบริสุทธิ์นะคิดหวังอะไรก็ให้สมปรารถนา
ถ้าหากว่าบุญบารมีที่เราสั่งสมมาเนี่ย
มากพอก็ส่งผลทำให้เราโชคดีแหละ
เรื่องของการไหว้กุมารก็เป็นความเชื่อทางใจอย่างหนึ่ง

มันเป็นความเชื่อทางจิตใจจริง